นักแสดงรำไทยตีหม้อจะแบ่งเป็นสามส่วนคือส่วนแรกเป็นผู้รำซึ่งจะมีทั้งผู้รำฝ่ายชายและผู้รำฝ่ายหญิงจะรำแบบจับคู่กันเช่นการจับคู่สี่คู่ ส่วนที่สองเป็นนักดนตรีที่ใช้แบบวงมโหรีโคราชประกอบด้วย
นักดนตรีเล่นซอโคราช ปี่แก้ว โทนโคราช กลองทั่ง มีเครื่องกำกับจังหวะอย่างฉิ่ง และฉาบเล็ก ฉาบใหญ่ ส่วนที่สามที่จะขาดไม่ได้คือนักร้องชายและหญิงสำหรับการร้องเพื่อเล่าเรื่องวิถีชีวิตการตีหม้อ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย